เหตุการณ์ที่พ่อแท้ข่มขืนลูกสาว
ตั้งแต่อายุสิบสองปีจนกระทั่งถึงสิบเจ็ดปีเลยนะครับ
แล้วก็แม่อาจจะเป็นผู้ที่มีส่วนรู้ส่วนเห็นด้วย

เพราะว่าตำรวจภูทรกุฎบากสกลนคร
เปิดเผยถึงความคืบหน้าในคดีนี้นะครับ
โดยบอกว่าขณะนี้รวบรวมพยาหลักฐานเสร็จเรียบร้อยแล้ว

ซึ่งยืนยันแล้วนะครับว่าทั้งสามคนเกี่ยวพันธุ์เป็นพ่อแม่ลูกกันจริง
อีกทั้งการตรวจดีเอนเอวัตถุพยานสำคัญ
ซึ่งเป็นผ้าเช็ดตัวที่พบในบ้านที่เกิดเหตุ
ก็ตรวจพบดีเอนเอของทั้งผู้ต้องหาและผู้เสียหายปะปนกันอยู่
ตำรวจจึงเชื่อมั่นว่าจะเป็นหลักฐานสำคัญอีกชิ้น
ในการมัดตัวผู้ต้องหานอกเหนือจากพยานบุคคลและก็พยานเอกสารนะครับ
ดังนั้นจึงมั่นใจว่าจะสามารถเอาผิดกับผู้ต้องหาบรายนี้ได้แน่นอน
โดยระหว่างนี้เร่งตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารสำนวนคดี
ก่อนจะสรุปสำนวนส่งให้อายการได้ภายในสัปดาห์หน้านี้

ผู้ต้องหายังยืนกรานปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืนลูกสาวแท้ของตัวเอง
แล้วก็ไม่ได้ให้การเพิ่มเติมใดนะครับ
แต่ตำรวจก็บอกว่าหลักฐานชัดเจนนะครับ